จัดกิจกรรมโยคะสำหรับสุนัขค่ะ
โดยก็มีประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนี้กว่า สองร้อยเจ็ดสิบ คู่

หวังที่จะทุบทำลายสถิติโลกของ Guinness Book
ที่เคยทำไว้ในสหรัฐเมื่อปีก่อนค่ะ
นี่แหละค่ะคือภาพบรรยากาศภายในชั้นเรียนโยคะสำหรับสุนัขนะคะ

ในฮ่องกงค่ะจัดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ท่ามกลางเจ้าของสุนัข สองร้อยเจ็ดสิบ คน
ก็ให้ความสนใจนำสุนัขแสนรู้คู่ใจของตัวเอง
เข้าร่วมออกกำลังกายด้วยท่วงท่าต่างของการฝึกโยคะ

ดูงงนะ และสุนัขจะได้ออกกำลังกายยังไง

นั่นแหละนะคะก็มีหลายท่านะคะ
การนวดการบิดหมุนแล้วก็ยืดตัวอย่างพร้อมเพรียงกัน
เป็นเวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที
เพื่อหวังที่จะทำลายบันทึกสถิติโลก
ด้านครูผู้ฝึกสอนโยคะครั้งนี้นะคะ
เปิดเผยว่าการฝึกโดคะเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุด
ที่จะช่วยให้เจ้าของผูกพันกับสุนัขแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ
เนื่องจากเดี๋ยวนี้เนี่ยฮ่องกงนะคะ
ก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างใช้เวลาอย่างเร่งรีบ
ฮ่องกงก็ทุ่มเวลากับการทำงานนะคะ
ว่าส่วนใหญ่จะเลี้ยงสุนัขแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาจะออกเอามาเดินจูงเล่น
ไปเดินเล่นกันจนกลายเป็นหน้าที่ของแม่บ้านทำแทนค่ะ

เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เจ้าของและสัตว์เลี้ยง

โดยไม่มีกิจกรรมอื่นมาแทรกนะคะ
ส่วนผู้เข้าร่วมรายงานผู้ร่วมผู้เข้าร่วมงานนี้รายหนึ่งเนี่ย
บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
บันทึกสถิติโลกในครั้งนี้
แล้วก็รู้สึกดีที่ได้ใกล้ชิดกับสุนัขของเธอค่ะ
ซึ่งหลังเสร็จสิ้นการเรียนการสอนในครั้งนี้แล้ว
ก็จะฝึกโดคะต่อไปในอนาคตอีกด้วย
สถิติโลกชั้นเรียนโดคะที่มีผู้เข้าร่วมมากที่สุดในปัจจุบันนะคะ
ตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ที่เมืองซานเดียโกในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ
ตะวันตกของอเมริกานั่นเอง
ทำไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปีที่แล้วนะคะ
โดยก็ทำไว้ได้มีเจ้าของสุนัขและก็สัตว์เลี้ยงเข้าร่วมสนใจ
ร่วมงานทั้งหมดเนี่ยสองร้อยหกสิบห้า คู่ค่ะ
ขณะที่กิจกรรมโดคะครั้งนี้ของฮ่องกง
แต่ว่าทางผู้จัดงานในฮ่องกงก็เชื่อมั่นว่า
คลาสโดกะของพวกเขาในครั้งนี้เนี่ยจะสามารถทำลายสถิติเดิมลงได้
พร้อมระบุว่ารายได้จากการจัดงานในครั้งนี้ทั้งหมด
จะถูกนำไปบริจาคให้กับสมาคมสุนัขนำทางของฮ่องกงต่อไปค่ะ